นี่ค่ะเป็นเรื่องของการทวงหนี้ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่มีคุณยายกับลูกสาว
ไปแจ้งความดำเนินคดีทางคุณยายกับลูกสาวยอมรับว่าเป็นหนี้จริงจริง
กรณีนี้เป็นหนี้จริงแต่ว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยโหดมากเลย
วันหนึ่งจ่ายดอกเบี้ยต้องวันละสองพันบาท
หนี้ก็เลยเอากาวตราช้างมาหยอดใส่กุญแจ รั้วบ้าน
ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเพิ่มก็เพราะว่า คนที่ก่อเหตุเขามอบตัวแล้ว
กรณีนี้ผู้เสียหายก็คือลูกสาวอายุสี่สิบสี่และคุณแม่ที่อายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนบางเขนค่ะบ้านอยู่ในซอยพหลโยธินห้าสิบสี่
กรุงเทพเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว นางสาววิไลอายุสี่สิบสาม
เธอก็เข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อคืนนี้นะคะนี่ค่ะ
คือเธอรับสารภาพค่ะว่าไปบ้านที่เกิดเหตุจริงไปกับนายไตรรงใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ
ใช้กาวหยอดกุญแจรั้วบ้านของผู้เสียหายจริงคือยอมรับหมดเลยแต่บอกว่าไม่ได้ทำคนเดียว
ถามว่าแล้วทำทำไมก็เรื่องของการกู้ยืมเงินจริงด้วยค่ะ
เธอบอกว่าโกรธที่ผู้เสียหายกู้เงินไปหมื่นนึง ตกลงจ่ายรายวันเป็นเงินวันละสองร้อยบาท
แต่หลังจากกู้เงินไปแล้วผู้เสียหายจ่ายดอกเบี้ยรายวันแค่สามวันแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
พอทวงถามก็ไม่ยอมออกมาเจอก็เลยเอากาวหยอดกุญแจรัวบ้านเลยค่ะ
นี่นะคะแต่ว่าผู้เสียหายรายนี้เขาบอกว่าคือเขาเป็นหนี้เจ้าหนี้หลายรายต้องจ่ายดอกเบี้ยหลายรายรวมกันเนี่ยวันละสองพัน
รายนี้ต้องจ่ายวันละสองร้อยเนี่ยค่ะจ่ายแค่สามวันแล้วติดต่อไม่ได้
อ้างแบบนี้ก็เลยเอากุญแจไปหยอดเลยเอากาวไปหอดกุญแจเลย
คุณจะอยู่ดีไปทำอะไรแบบนี้กับลูกหนี้ไม่ได้
เพราะนี่คือความผิดร่วมกันทำให้เสียทรัพย์

เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอน
ว่าไปกับผู้ชายอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน

แล้วนี่จะไม่ให้ทำอะไรกับลูกหนี้ที่ไม่ใช้หนี้เลยเหรอ ค่ะ
คือมันก็ทำได้แต่มันก็มีขั้นตอนทางกฎหมายอะไรต่างนานานะครับ

คุณก็ทวงได้ตามขั้นตอนแล้วก็อย่าเรียกดอกเบี้ยโหดนะคะ

ถ้าเริ่มต้นจากเรียกดอกเบี้ยโหดแล้วเขาไม่มีมาใช้คุณเนี่ย
มันก็เนี่ยมันก็เป็นวัฒจักรวงเวียนอย่างนี้แหละ